เขาถูกรถกระบะคันหนึ่งเลี้ยวกลับรถตัดหน้าแล้วมันมาชนกับรถเขา
คือพอชนปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าขับรถหลบหนีไปค่ะ
นอนโรงพยาบาลต้องผ่าตัดข้อเท้าแล้วก็เสียเงินค่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นแสนกว่าบาทแล้ว
แล้วที่สำคัญคือเขาก็ต้องหาเงินเลี้ยงชีพแต่ดันมาพักรักษาตัวแบบนี้
รายได้เขาก็หดหายไปไม่มีจุนเจือครอบครัวเนี่ยนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะ
คือเขาค่อนข้างกลับด้วยความเร็ว เนี่ยค่ะกลับมาปุ๊บเนี่ย
แล้วคือเขาวกไปทางขวาด้วยไงคือไม่ ได้ตรง ค่ะ
พอรถมอเตอร์ไซค์ไปอีกทางนั้นก็เลยชนเข้าพอดี
ซึ่งคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อปัญจนาฏปัจจนพรัตน์
เขามีการโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดเอาไว้นะคะ
อันนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุตรงจุดกลับรถถนนศรีจันทร์
แขวงการทางขอนแก่นจะเห็นรถกระบะสี่ประตูยี่ห้อ
มิซูบิชิไททันสีขาวกลับรถตรงจุดกลับรถ
จากนั้นเนี่ยคือกลับมาแล้วไม่ไม่ตรงมาไม่ได้ชิดซ้าย
แต่หักไปทางขวาแล้วก็เลยไปตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรง
แล้วก็ชนเขาเต็มแรงนะคะก่อนที่รถจักรยานยนต์จะเสียหลักล้มกระเด็นไปไกลพร้อมด้วยคนขับ
แล้วตัวคนขับรถกระบะชนเสร็จแล้วเร่งเครื่องหนีไปเลยไม่ลงมาดูคู่กรณีที่ถูกชนนะนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่บ้านนายปัญจนาถปัจจนพรัตน์อายุ สามสิบหก ปีคนโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าเขามีอาชีพขับรถส่งอาหารกราฟฟู้ดแล้วก็เป็นผู้เสียหายด้วย
เขาเล่าค่ะว่าย้อนไปวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา เขาก็ขับรถจักรยานยนต์ไปรับอาหารจะไปส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุบนถนนศรีจันทร์ที่เทศบาลนครขอนแก่นหน้าแขวงการทางขอนแก่น
จังหวะนี้แหละค่ะมีรถกระบะกลับรถแล้วหักเลี้ยวมาตัดหน้ารถของเขาในระยะกระชั้นชิด
ทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนเข้าที่บริเวณหน้ารถกระบะอย่างจัง
แล้วเสียหลักล้มลง แต่คนขับรถกระบะขับรถหนีไปเลยนะคะ
จนกระทั่งมีแม่ค้าขายผลไม้ข้างทางมาช่วยนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลค่ะ

ยังติดตามคู่กรณีไม่ได้ พยายามติดตามอยู่ครับ
ยังติดตามไม่ได้เลยก็ในวันที่เขาเกิดเหตุเขาก็หายไปเลย
ตามที่ได้ปรากฏที่อยู่ในคลิปนั่นแหละครับ เขาก็หายไปเลยไม่มาติดต่อ
ไม่มาติดต่อทั้ง ทั้งร้อยเวรทั้งผมผู้เกิดเหตุเป็นผู้บาดเจ็บเอง
ก็ไม่ไม่มาแสดงความรับผิดชอบหรือ ไม่มา อะไรสักก็แล้วแต่ครับ
ไม่ไม่ได้มาสนใจอะไรเลย
คุณปัญจนาฏเนี่ยบอกว่าคุณหมอนะคะบอกว่าเขามีแผลเปิดลึกที่ข้อเท้า
แล้วก็ต้องผ่าตัดเย็บไปสองชั้นก็ต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนานสามคืน
แล้วก็ต้องพักฟื้นที่บ้านเป็นเวลาสองเดือน ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ
อันนี้ยังไม่รวมค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ที่พังเสียหายเกือบสองหมื่นบาทอีก
ตอนนี้เขาบอกค่ะว่ายังไม่สามารถเดินได้เลยเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นต้องใช้ไม้ค้ำอยู่
หยุดงานศูนย์รายได้ไปวันละพันบาทมานานเกือบหนึ่งสัปดาห์
เขาเดือดร้อนมากนะคะเพราะว่าทำงานไม่ได้ก็จะไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
หลังเกิดเหตุก็เลยให้เพื่อนนำหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่น
ซึ่งทางตำรวจเองบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสืบหาเจ้าของรถกระบะคันนี้
และจะสอบสวนพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดต่อไปนะคะ
เอาจริงกล้องก็จับภาพจากเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ด้วยเหมือนกัน